คุณผู้ชมค่ะทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยเราย้อนกลับไปในช่วงเวลาของการเนี่ย
จนกระทั่งทำให้ประธานณเวลานั้นก็คือคุณพรเพชรวิชิตชลชัย
ต้องมีการสั่งคือพักการประชุมนะคะอยู่ชั่วครู่
เพราะว่ามีสอสอค่ะที่อยู่ดีคือเป็นลมไป
ทีนี้เนี่ยเกิดความวุ่นวายมากนะคะ
ตอนนั้นเรายังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าสอสอท่านนั้นเป็นใคร
แต่ว่าทางประธานเองนะเวลานั้นก็บอกว่า
ขอสื่ออย่าถ่ายภาพแล้วอย่าเผยแพร่นะคะ

จังหวะนี้นะคะจะเห็นว่าสสหลายท่าน
พยายามเข้าไปให้การช่วยเหลือจน
เป็นสสสมุทรสงครามของพรรคก้าวไกลค่ะ
แต่ตอนที่เป็นลมตอนนั้นนะฮะก็
ทางด้านของคุณหมอเนาะ

จริงหมอชนน่านตรงนั้นก็อยู่เหมือนกันนะคะก็เข้าไปช่วยกันนะคะ
ทีนี้เนี่ยทีนี้คุณผู้ชมคะหลังจากนั้นเนี่ยในระหว่างที่กำลังทำการปั๊มหัวใจจนกระทั่งค่ะ
หลายคนก็เป็นห่วงว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นแล้วเป็นอะไรไหม
ก็สามารถช่วยเหลือได้ปั๊มหัวใจขึ้นมาได้
หัวใจกลับมาเต้นเป็นปกติก่อนเร่งนำตัวนะคะ
ท่านสสอนุภาพเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อวานนี้
ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเห็นมีความคืบหน้า
ก็อยากรู้ว่าตกลงท่านปลอดภัยดีหรือไม่
อยู่บนเตียงค่ะก็ชูสองนิ้วด้วย
ยิ้มนิดๆนะคะแล้วก็มีเห็นว่ายังมีสายออกซิเจนเนี่ยทางจมูกใส่อยู่ด้วย

เปลี่ยนที่นอนแต่ขอพักก่อนนะครับ

พ่อบอกว่าโหเมื่อวานพอได้ข่าวมา

คาดว่าเนื่องจากลูกพักผ่อนน้อย ค่ะ
มีการเดินทางจากทั้งสมุทรสงคราม
แล้วก็ก่อนหน้านั้นเดินทางไปปฏิบัติภารกิจอื่น
เพราะว่าลูกอยู่ลำดับเจ็ดร้อยกว่า
แต่คือจริงพ่อบอกว่าลูกเป็นคนแข็งแรงนะ

ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ตอนนี้ก็ปลอดภัยนะคะ
คุณพ่ออยู่ต่างจังหวัดนะตอนนี้คุณพ่อให้พี่สาวของสสอนุภาพเป็นคนดูแลน้องชายนะครับ
คุณวิโรธเองก็โพสต์ทวิตเตอร์เหมือนกันนะคะ
ที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลหลายคนเป็นห่วง

ต้องได้รับการรักษาจากคุณหมออย่างต่อเนื่องค่ะ